อุดรธานีปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะคะ
เพราะว่าคนที่เป็นคนจุดไฟเผาโบสถ์ของชุมชนเนี่ยค่ะ
จุดไฟเผาโบสถ์เสร็จก็เดินกลับบ้านชิวไปตำส้มตำกินซะอย่างนั้นนะคะ
เอาเอา มีคนมาว่างพึ่ง
ไปพันน้ำไป โอ้ยเครื่องสูบน้ำของมี
คือข่าวเมื่อกี้เนี่ยยังไม่รู้สาเหตุนะฮะแต่นี่คือคนเผาใช่ไหม
คนเผาเผาเสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว
ตามข่าวคือไปตำส้มตำกินเดี๋ยวเรามาดูทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
แต่ว่าคนที่กำลังดับไฟก็คือพระ

อยู่ที่ตำบลบะยาวังสามหมออุดรธานี

ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงมาช่วยดับ

ก็ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะคะ

ในนั้นก็มีพัดลมอีกยี่สิบห้าตัวอุปกรณ์ต่างเสือหมอนหนังสือ
รวมถึงองค์พระประธานก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ

พอก่อพอวางเพลิงเสร็จเนี่ย
ก็เดินลัดป่ายางพาราไปชิว
เสร็จแล้วไปนั่งตำส้มตำกินอย่างสบายใจเลยค่ะครับโอ้โหนี่ค่ะ

ตอนที่ไปถึงเนี่ยสภาพนี่คือคุยไม่รู้เรื่อง

แต่ว่าเขาบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น

ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดสั่งให้เขาไปเผา

ไม่พอใจที่วัดเนี่ยเอาเงินไปสร้างโบสถ์แทนที่จะเอาไปสร้างฝ่ายน้ำล้น
ตัวเองอยากจะบวชเดินไปขอบวชไม่มีใครบวชให้นะคะ

ก็เลยบวชไม่ได้ก็จุดไฟเผาสาราโบสถ์ซะเลยนะคะ
เนี่ยค่ะพระลูกวัดบอกว่า
นายยากเนี่ยเดินมาหามาขอบวชแต่ด้วยความเป็นช่วงเข้าพรรษา
ก็เลยให้นายยากกลับบ้านไปก่อนก็เชื่อว่านี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจค่ะ
ไปบวชให้เลย บอกกลับ บอกกับหมอบ่พอใจคือจังไดล่ะ หมอก็เลยย่างย่างกันไปไปย่างตามหลังไปไปไป
เพราะเพราะเหตุการณ์เพิ่งเพิ่งใหม่ขึ้น เพราะว่าในจุดนั้นก็มีหมอ อืม ผู้เดียว

เนี่ยค่ะข้อหาวางเพลิงนะคะแต่ว่ายังคุยไม่รู้เรื่องอยู่เลยค่ะนะคะ